มาดูอีกหนึ่งกิจกรรมดีที่เทศบาลเมืองอ่างทองเขาจัดขึ้น

นั่นคือโครงการสารสามวัยให้ลูกหลานล้างเท้าให้คุณพ่อคุณแม่
โอ้กิจกรรมนี้ดีนะครับ
ช่วงวันแม่เราจะเห็นภาพของลูกที่กราบเท้าคุณแม่
แล้วก็โพสต์ลงในโลกโซเชียลเยอะขึ้นนะครับ

แล้วเราก็เห็นดาราศิลปินทำเป็นตัวอย่างให้เห็นด้วยนะครับ
แต่ว่าโครงการของอ่างทองก็เป็นอีกหนึ่งโครงการที่ดีนะครับ
โดยรองนายกเทศมนตรีเมืองอ่างทอง
เป็นประธานเปิดโครงการสารสามวัย
สร้างความรักความผูกพันในครอบครัวนะครับ
โดยมีประชาชน ยี่สิบสอง ชุมชนในเขตเทศบาลเมืองอ่างทอง

นี่นะฮะพ่อแม่ผูกพันรักลูกผูกจิตนะฮะ นะครับ

สั่งสอนเรื่องความสำคัญของสถาบันครอบครัวด้วยนะครับ
โดยรองนายกเทศมนตรีเมืองอ่างทองเปิดเผยว่า
จัดโครงการสารสามวัยขึ้น

เป็นการแก้ปัญหาและพัฒนาส่งเสริมความมั่นคงทางสังคม
โดยผู้ร่วมงานก็ประกอบด้วยปู่ย่าตายาย

ร่วมกันฟังบรรยายธรรมจากพระสงฆ์

บุตรหลานมีความกระตันยูรู้คุณแก่ผู้ให้กำเนิดนะครับ
แล้วก็ผู้ที่เลี้ยงดูรวมถึงพอเราโตแล้ว
เราก็ต้องเลี้ยงดูท่านในยามแก่ชราด้วยนะครับ
ภายในงานนี้นะครับมีการจัดพิธีให้ลูกหลาน
นี่ตัวเล็กตัวน้อยแบบนี้นี่ได้ล้างเท้า
ให้คุณพ่อคุณแม่ให้คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย
เพราะว่าบอกว่าเป็นงานศาลสามวัย
ไล่มาจากยุคคุณย่า
แล้วก็มาถึงคุณแม่แล้วก็มาถึงคุณหลาน

บางทีอาจจะเกินสามวัยก็มีนะฮะ

คุณลูกคุณหลานคุณเหรน

แล้วก็เด็กก็ได้มอบพวงมาลัยกราบไหว้ขอพร
จากคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายด้วยนะครับ